เห็นบอกว่าเดินทางพบกับตำรวจแล้วค่ะ

ไปชนใครตายเนาะ ถ้ากูเมาแล้วกูขับกูไปชนคนอื่นค่อยดัดจริต ขออนุญาตเลี้ยวรถ เนี่ยเลี้ยวแบบเก๋ๆเนี่ยไม่เห็นต้องแคร์เลยเหมาร้านก๋วยเตี๋ยวกูยังเหมาได้เลย
แค่ชนร้านก๋วยเตี๋ยวมันจะเท่าไหร่กันเชียวบ๊ายบาย คิดว่ากูจะกลัวมั้งตำรวจ กูขึ้นโรงพักกูยิ่งดัง กูไม่แคร์หรอก
ตำรวจก็เหมือนกันหมดทุกตัวแหละอย่าให้กูพูด ความจริงกูรู้หมดแหละ
ถ้าตำรวจฟังเองกับหูนะสะดุ้งอะ

เห็นไหมคะตอนไลฟ์คนดูตั้งสามร้อยกว่าคน
นี่คือขับรถไปไลฟ์สดไปนะ
มีแฟนคลับเนี่ยลักษณะคือเหมือนไปเตือนอะ
ว่าแบบคือดื่มมาหรือเปล่าแล้วขับรถอย่างนี้ไม่อันตรายเหรอ
เขาบอกว่าอ๋อก็ไม่ได้ชนใครตายนี่

ชื่อจริงก็คือเพชรกะมุดมาตรอายุสี่สิบเอ็ดปี
ฉายาเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะนะคะ
นี่หลายคนบอกว่าคล้ายอาการมึนเมา

เธอเดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนสพเมืองบุรีรำนะคะ

หลังจากที่เจอกระแสดราม่าก็คือคลิปนี้ไม่คิดเลยนะว่าสื่อเพจต่างเนี่ย
จะเอานำไปเผยแพร่เธอบอกว่ารู้สึกตกใจมาก
แล้วเล่าให้ฟังบอกว่า ย้อนกลับไป ห้า กันยายนที่ผ่านมา
ไปทำงานไลฟ์ช่วยขายของที่ฟาร์มแห่งหนึ่งตอนสักประมาณบ่าย๓
ซึ่งก็ยอมรับดื่มเบียร์ไปหนึ่งกระป๋องถ้วนเธอบอกแบบนี้นะ
หลังจากเสร็จงานสักประมาณสี่ทุ่มก็ขับรถกลับบ้านเข้าตัวเมืองบุรีรำ
ระเวนหาร้านก๋วยเตี๋ยวกินยอมรับว่าประมาทที่มีการไลฟ์สดขณะขับรถแต่
ก็ยืนยันว่าตอนนั้นไม่ได้เมา ไม่ได้เมาแบบที่แฟนคลับหรือชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตนะคะ
แฟนคลับบางคนนี่ถึงเข้าไปตำหนิเลยนะตอนไลฟ์สดนะคะ
บอกว่านี่แหละประเด็นนี้แหละก็เลยทำให้โมโหที่โดนแฟนคลับเนี่ยมาต่อว่า
แต่ล่าสุดเธอบอกว่าเธอขอโทษขอโทษสังคมขอโทษครอบครัว
รวมไปถึงแฟนคลับทุกคนแล้วก็ขอโทษตำรวจที่เธอพูดจาไม่ดีด้วย
จดจำเรื่องนี้ไว้เป็นบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิต
ตำรวจจะรวบรวมข้อมูลหลักฐานต่างแล้วเดี๋ยวดูนะคะว่าพฤติกรรมพฤติการแบบนี้
เข้าข่ายความผิดข้อหาใดบ้างนะคะจำให้เป็นบทเรียนนะคะ
ไม่ใช่เฉพาะเพชรอย่างเดียวนะทุกคนเลยนะคะ